อย่างที่พี่เคยบอกไปหลายๆครั้งว่าจริงๆถ้าเป็นน้องที่น้องนักแสดงที่ที่ยังไม่เคยทำงานเลย
เป็นเด็กนักแสดงใหม่ พี่จะพยายามไม่ไม่เขียนบทที่ไปไกลจากตัวเขา

คือเวลากล้องไป close up ตามันอะตามันมีอะไร
ก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่าให้ตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครที่แบบว่าต้องใช้สายตาในการในการทำความเข้าใจอะไรเงี้ย
ถ้าใครติดตาม Project Nine มาจะรู้ว่าตอนแรกอะมันมันมันเป็นน้องอีกคนเป็นไอมิว
แต่ว่าแต่ว่าพอพอจังหวะหนึ่งแล้วมิวรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ทางที่ตัวเองอยากอยากจะต้องเดิน ไปทางต่อทางนี้อะไรเงี้ยค่ะอืม

แล้วก็เป็นน้องริวเข้ามาแทนไอตอนริวเข้ามาแทนตอนนั้นเริ่มเริ่มปรับบทมันใกล้จะเสร็จละ
มันปรับเปลี่ยนอะไรไม่ทันละแล้วจริงๆจะเอาริวไปแทนมิวเลยก็ไม่ได้
พี่ก็เลยโยกโยกโยกปอเช่มาเป็นบทมิวแทน คือตอนแรกก๋วยเตี๋ยวเขียนให้มิว
ตอนแรกปอร์เช่เป็นเป็นพี่น้องกันกับเวกกับกับเจมส์แต่ยังไม่มีชื่อ
แล้วก็ character set up มาเป็นอีกแบบหนึ่งไปแล้วด้วย
หมายถึงเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยที่แบบว่าชอบการเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอพอย้ายปอร์เช่มาเป็นก๋วยเตี๋ยวก็เลยไอ้ character ของการเป็นนักเต้นก็เลยโดนถอดออก
เพราะจริงๆเช่มันเก่งมันเต้นเก่งไงอยากให้มันบริหารเสน่ห์ใน part นั้น
แต่แต่แค่แต่บทก๋วยเตี๋ยวเป็นบทสำคัญ อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้มีคอนฟ lict ดราม่าอะไรยิ่งใหญ่
แต่ว่าเป็นบทสำคัญที่เดี๋ยวจะมีมีความสำคัญต่อการเล่าเรื่อง
เลยรู้สึกว่าพอมิวออกไปปุ๊บอะจะเอาริวมาเอาริวมาแทน
ตอนนั้นยังไม่รู้จักริวเลยยังไม่ค่อยมั่นใจก็เลยย้ายปอร์เช่มาแทน
เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เลยแก้ปัญหา part บทของของริวใหม่ด้วยการว่า
บทที่เคยเป็นของปอร์เช่ก็เปลี่ยนไปเลย แล้วก็เขียนสิ่งใหม่ให้ริวอะไรเงี้ย
จริงๆเหมือนเป็นตัวแบบส่งเสริม character ให้เวกัสของเจมส์เป็นหลัก
แต่ว่าพี่คิดว่าพี่พี่อยากแฟร์กับริวเหมือนกัน
ก็เลยแบบว่าเวลาเวลาริวเวลา character มาเก๊าออกมา
พี่จะให้มันได้บริหารเสน่ห์ง่ายๆเร็วๆ
พี่ว่าเดี๋ยวพอตอนออกมาคนก็จะชอบมาเก๊าแหละ

เวลาคนดูจะรู้สึกว่าตัวละครมันตัวละครมันจริงจัง

คือพอดีพอดีอยู่ในสถานะที่
เข้าใจเหตุการณ์เบื้องหลังทุกอย่าง
เพียงแต่ว่าเขารู้รู้มาแบบไม่มีอะไรยืนยัน

แล้วก็โชคดีกองเลือดข้นอะ

ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเด็กทุกคนแบบเป็นคนเป็นคนในอะ
พอน้องมันมีปัญหามันเจอปัญหาที่มันรุมเร้าอยู่
ที่แบบเหมือนพร้อมจะให้กำลังใจพร้อมจะแบบดึงมือมาแล้วก็ให้คำปรึกษา
การให้สัมภาษณ์ครั้งแรกเราผิดพลาดอะไรไป
ทำไมคนเข้าใจเราอะไรเราผิดอะไรอย่างเงี้ย

คือหมายถึงว่าในความในการเจอปัญหาตรงนั้นเราเห็น
เราเห็นแสงสว่างของแบบของจิตใจคนน่ะ
พอเขารู้ แล้วเขาเขามีความหวังดีต่อน้องในการที่
นำอะไร หลาย ๆ คนก็เป็นคนที่มีประสบการณ์นักแสดงในวงการบันเทิงมา แล้วเขาก็แนะนำน้องๆกันอะไร
เพราะบางทีแบบกับกัปตันมันเดินเข้ามาในกองมันก็เดินเข้ามาแบบหน้าเศร้าๆอะ

มันจะนิ่งแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากแล้ว
เพียงแต่ว่ามันก็จะมี part หลายๆ part ที่มันยังเป็นช่วงสับสนแหละว่า
พอมันเกิดเหตุการณ์นั้นมันมีช่วงจังหวะหนึ่งของโปรเจกต์เลยอะ
ที่มีการพูดคุยกันว่ากัปตันจะได้อยู่หรือไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ต่อ
เพราะมันเกี่ยวพันกับหลายๆอย่าง แต่พี่ก็ยืนยันไปว่าพี่ไม่
พี่ไม่สามารถถอดกัปตันออกจากละครได้แล้ว
คือในมองในมุมการทำงานมันคือการรับผิดชอบต่อ
กับใน part หนึ่งส่วนตัวพอเรารู้ความจริงอะไรบางอย่างปุ๊บ

แล้วพอเกิดความเกิดเหตุการณ์ที่มันผิดพลาดสิ่งนี้ขึ้นมาปุ๊บ
มันเลยทำให้ความฝันมันที่มันจะอยากจะทำตรงนี้

โชคดีที่จังหวะสถานการณ์มันพลิกกลับมา

ผมจะชอบเลือกทรงผมเห็นไหมว่าพี่เอาไอ้ต่อแบบ

คือพี่จะมีปัญหากับผมไอ้ไอซ์ตลอดเวลาว่า
ซึ่งจะเสียเวลาประมาณสิบห้านาทีทุกครั้ง
อะไรเงี้ย ไอ้เรื่องสามล้านเนี่ยโดนปรับสามล้านเนี่ย
มันเริ่มต้นจากการที่พี่แหม่มคือพี่แหม่มเป็นคนแรกเลย
กระแสพัดสอนมันมาแรงมาก ทุกคนก็จะไปรุมหาพี่แหม่ม
พอไปรุมหาพี่แหม่มพี่แหม่มโดนตอบบ่อยๆอะ
แล้วเขาไม่รู้จะตอบอะไรเขาก็เลยแบบว่า

จะโดนปรับถ้าพี่พูดพี่จะโดนปรับสามล้าน
แล้วมันพอพอพูดไปเสร็จปุ๊บก็ทุกคนก็จะหัวเราะ
แล้วก็จะไม่ได้ถามต่อไงเพราะว่าจะจะเหมือน
เดี๋ยวพี่แหม่มจะโดนปรับจริงๆพี่แหม่มจะพูดไม่ได้
แล้วพอพี่แหม่มบอกว่าเฮ้ยอันนี้ work
อันเนี้ย work แล้วพี่แหม่มก็มาบอกบอกในกลุ่มนักแสดง
แล้วแต่ทุกคนก็เลยบอกว่าเอาตามพี่เจี๊ยบตามคนแรกเลย
แล้วพี่บอกเออก็ดีเหมือนกันนะพี่ก็ควรจะพูดด้วย

แต่จริงๆแล้วความเป็นจริงมันคือ ในสัญญามันระบุแหละ
ไม่ใช่แค่นักแสดงนักแสดงทีมงานทุกคน
ห้ามเปิดเผยเนื้อหาของทั้งตัว
ถ้าตอนเราทำหนังเราก็ห้ามเปิดเผยเนื้อหาหนัง
ตอนเราทำละครเราก็ห้ามเปิดเผยเนื้อหาละคร
แต่ว่าไม่มีไม่มีการระบุว่าจะถูกปรับ

มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นแค่สัญญาที่ระบุว่า
เราจะไม่เปิดเผยเนื้อหาก่อนที่จะทำการโปรโมทอะไรเงี้ยอืม